เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรที่มันดับร้อน
นี่เลยครับกับร้านนี้น้ำปั่นน้ำปั่นนางฟ้า
ราคาเป็นมิตรต่อมวลมนุษย์

ใช่แล้วล่ะครับนี่ร้านล้ำปั่นร้านนี้ครับ
ร้านป้าแดงน้ำปั่นนางฟ้าราคาโลกมนุษย์นะฮะ
โอ้โหชื่อยิ่งใหญ่จริง
ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นร้านที่ฮิตฮอตมากของชาวตำบลช้างคลาน
ในช่วงที่อากาศมันร้อนแบบนี้

บอกเลยนะป้าแดงเนี่ย

จะถูกหรือจะแพงป้าแดงก็ขายแก้วละสิบบาท
โอ้โหถูกใจจริงค่ะ
มีส้มปั่นแตงโมปั่นสับปะรดปั่นแอปเปิ้ลปั่น
ก็มีนะครับเป็นสุดยอดเมนูสารพัดเลยทีเดียว
ที่ช่วยดับร้อนได้เขาคันน้ำมาแบบสด
แล้วที่สำคัญที่ปั่นลงไปมันมีเนื้อผลไม้ลงไปด้วย

เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนกัน
นี่เขาขายเพียงแก้วละสิบบาท
บอกเลยนะช่วงนี้มันฮอตจนถึงขั้นที่ว่า
ลูกค้าแห่กันมาซื้อ

ขนาดนั้น ถูกต้องเพราะว่าเยอะมากไง
ป้าแดงก็จะไปจำได้ยังไงใครมาก่อนมาหลัง
สั่งอะไรกี่อย่างบ้างก็ไม่รู้แต่ว่าคนเยอะมาก
ใช่แล้วครับป้าแดงท่านนี้นะท่านนี้นะ

เจ้าของร้านน้ำปั่นเธอเล่าว่าเปิดร้านขายน้ำปั่นนี้มานาน
ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ขายมาก็ขายในราคาแค่

จะเป็นผลไม้ชนิดไหนอะไรยังไงคือจะปั่นรวมกัน

เกี่ยงเลยว่าจะเป็นผลไม้ชนิดไหนนะครับ
เรียกได้ว่าเธอนั้นอยากให้ลูกค้าได้กินแต่ของดี
ในราคาที่เป็นมิตรอย่างที่บอกไป
ยืนยันไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร
เธอนั้นก็ยังคงขายแก้วละสิบบาทเหมือนเดิม

ชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวที่เชียงใหม่แถวนั้น

แก้วละสิบบาทขายได้กี่แก้ววันหนึ่ง

บอกเลยนะครับว่าร้านนี้ถูกอกถูกใจ
อยากให้ใครต่อใครนั้นไปลิ้มลองกัน
ร้านป้าแดงน้ำปั่นนางฟ้าราคาโลกมนุษย์ครับ

เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช่าไปจนถึงสี่ทุ่ม

ผมมีโซโลแกนให้ป้ากันเลยงั้น
ไปทำป้ายไวนิวใหญ่เลยนะแล้วก็

น้ำปั่นนางฟ้าเย็นทั่วล่าในราคาโลกมนุษย์
ถูกที่สุดในสามโลก
จ่ายน้อยแถมอร่อย
นี่ดื่มบ่อยสุขภาพดี
ของถูกราคาดีเพราะป้าแดงขายแก้วละสิบบาท